นี่คือครั้งแรกบนแผ่นดินบ้านเกิด

ความกลัวไม่เคยมีในหัวใจของผม
มีแต่ความกล้าที่จะท้าทายทุกสิ่ง
เขาแข็งแกร่งแต่ผมนั้นแข็งแกร่งกว่า
มาร่วมกันเชียร์มาสร้างประวัติศาสตร์
ให้โลกได้รับรู้ว่าคนไทยสู้ไม่เคย
อย